เรื่องนี้ค่ะก็เป็นประเด็นที่ต้องตามต่อ

ซึ่งเมื่อวานหมอปลาได้บุกเข้าไป
แล้วก็มีการเอาคลิปมาเปิดเผย
ว่าท่านมีการจับหน้าอก

แล้วก็จะเห็นพระลูกศิษย์นั่งอยู่ข้างด้วย
ปรากฏวันนี้มันมีหลายกระแสเหลือเกินค่ะ
กระแสก็โจมตีหมอปลา
โดยบอกว่าหลวงปู่แสงเนี่ย

ท่านอาภาษณ์เป็นอัลไซเมอร์
ไปทำแบบนี้ต้องการจะโจมตีพุทธศาสนาหรือเปล่า

บอกว่าท่านไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ

ลูกศิษย์เอาท่านมาหาผลประโยชน์หรือไม่
นี่ค่ะนี่คือประเด็นที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่หมอปลา
บุกวัดป่าดงสว่างธรรมจังหวัดยะโสธร
เพราะมีคนร้องเรียนบอกว่าหลวงปู่แสงมีพฤติกรรมลวนลาม
ผู้หญิงจับหน้าอกจับอวัยวะเพศอ้างว่ารักษาโรคได้
เนี่ยค่ะแล้วคลิปนี้มันก็ออกมานะคะ
มีพระเลขาและลูกศิษย์นั่งอยู่ด้วยแต่ไม่มีใครทักท้วงเลย

หลังจากนั้นเนี่ยลูกศิษย์ออกมาบอกว่าสิ่งที่หลวงปู่แสงทำ
เกิดจากอาการป่วยโรคอัลไซเมอร์
ทำไปโดยไม่รู้ตัวไม่มีเจตนาลวนลามค่ะ
หลังจากนั้นมีกระแสตีกลับไปที่หมอปลา
บอกว่าจัดฉากหรือเปล่าตั้งกล้องกลั่นแกล้งหลวงปู่หรือไม่
เพราะว่าท่านชราภาพมากแล้ว
หมอปลาวันนี้ชี้แจงบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหาย
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบยืนยันไม่มีการจัดฉากแน่นอน
มีผู้เสียหายจำนวนมากส่งหลักฐานมานะคะว่าถูกหลวงปู่แสงมีพฤติกรรมลวนลาม และเรื่องนี้ที่บานปลายก็เพราะว่าพระลูกวัดอวดอุตริเอง
หลวงปู่แสงสามารถรักษาโรคมะเร็งได้
และอวดอ้างสิ่งปฏิกูลของหลวงปู่แสงว่ากลายเป็นพระธาตุ
อยากจะให้ตรวจสอบกลุ่มพระกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
หลายคนบอกว่าเราจัดฉากหรือเปล่า

ถ้าเราจัดฉากมันจะมีผู้เสียหายตัวเนี้ย

แต่ที่ประเด็นมันบานปลายเนี่ย
ก็เนื่องจากว่าพระที่อยู่ข้างเขาเนี่ย
เขาอวดอ้างอุตลิเอง
ว่าหลวงปู่เนี่ยสามารถรักษามะเร็ง
ขี้อุจจาระนี่แหละฉี่
หรือร่างกายของหลวงปู่เนี่ยเป็นพระธาตุ
ไม่เชื่อก็ลองถามสำนักพุทธได้เลย
พอเนี่ยเพราะท่านได้เข้าร่วมตรงนั้น
ที่ประเด็นน่ะมันไปเนี่ย

วันนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเรา
ไปที่วัดแห่งนี้ค่ะวัดป่าดงสว่างธรรม

ในวัดกุฏิของหลวงปู่แสงถูกปิดเงียบ
ถามลูกศิษย์พระลูกวัดบอกหลวงปู่แสงไม่อยู่
เมื่อวานนี้ลูกศิษย์พาหลวงปู่ไปรักษาตัวนอกพื้นที่แล้ว

ส่วนความเชื่อเรื่องการทำพระธาตุจากสิ่งปฏิกูลของหลวงปู่
พระลูกวัดบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำ

มักจะเก็บเล็บหรือเส้นผมของหลวงปู่ไปบูชาตามความศรัทธา
ยืนยันว่าหลวงปู่ไม่เคยสอนให้บูชาพระธาตุ
มีแต่ลูกศิษย์บางคนที่เอากลับบ้านไปแล้วถ่ายรูปลงโซเชียลอ้างว่าเป็นพระธาตุ
ส่วนประเด็นเรื่องการดื่มปัสสาวะของหลวงปู่แสง
ก็ยอมรับว่าพระลูกวัดทั้งหมดก็ฉันค่ะ
รวมถึงตัวท่านเองมองว่าเป็นเรื่องปกติ
ปัสสาวะของหลวงปู่เป็นน้ำของพระอารหันต์
ย่อมบริสุทธิ์กว่าปัสสาวะของตัวเองอยู่แล้วเขาบอกว่าแบบนั้นค่ะ ลูกศิษย์เอาไปทั้งเยี่ยวทั้งอะไรนั่นแหละ

มาเองแล้วก็ลูกศิษย์เอามาลงไม่ใช่ว่าหลวงปู่เอาลงนะ
ของครูบาอาจารย์นะ ของพระอรหันต์นะ ก็ยิ่งดีกว่าของตัวเอง มันก็ต้องบริสุทธิ์ ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละไม่มีอะไรมากหรอกก็ ไปหาศึกษาดูแล้วก็ไปหารักษาศีลกันให้ได้แล้วกัน มาฟังลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงท่านหนึ่งนะคะที่บอกกับเราเลย
บอกว่าเขาเริ่มเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

มาทีนึงก็ถวายปัจจัยครั้งละสองสามพันบาท
หลวงปู่เริ่มอาภาษณ์ลุกเดินไม่ได้ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์
จะไปไหนต้องมีคนคอยประคองค่ะ
แล้วก็ลูกศิษย์คนนี้ก็พูดถึงคลิป

ท่านอายุเกือบร้อยปีแล้วไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้ว
ผิดที่ผู้หญิงที่เข้าไปใกล้ตัวท่าน
นี่ค่ะลูกศิษย์ท่านนี้ในวิจิตทองแก้วนะคะบอกแบบนี้
ส่วนเรื่องลูกศิษย์ที่เอาสิ่งปฏิกูลมาบูชาเป็นพระธาตุ
นายวิจิตรยืนยันบอกว่าหลวงปู่ไม่เคยสอน
แต่เป็นลูกศิษย์นั่นแหละที่คิดทำกันเองค่ะ

หลวงปู่ขนาดนั้นแม้แต่ฉี่ยังเยี่ยว
ยังไม่ได้เลยเอากระบอกใส่ให้
ตื่นเช้าขึ้นมานี่ลุกไม่ได้มีแต่นอนตะแคงมอง
คิดว่าเป็นเพราะคนที่มากราบไหว้ใช่ไหมครับ

เห็นผู้ชายเขาเข้าไปกราบเขาเข้าไปจับปู่ก็อยากจับด้วย

เนี่ยค่ะลูกศิษย์ท่านนี้ บอกว่า คนที่เข้า มากราบหลวงปู่นั่นแหละ
ท่านอาภาษณ์นะท่านไม่รู้ท่านไม่รู้เรื่องท่านไม่รู้ตัว

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิด
พระที่อยู่ใกล้ชิดนี่แหละเป็นคนจัดการนะคะ
ขณะที่กันจอมพลังหรือนายกันทัศน์นะคะพงภัยบูลเวศ
ที่ไปกับหมอปลายืนยันบอกว่าไม่ได้ต้องการจะศึกพระ
ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นไม่ได้ต้องการทำลายศาสนา
แต่ต้องการให้หยุดการกระทำเพื่อไม่ให้มีผู้เสียหายเพิ่ม
แล้วตั้งข้อสังเกตบอกมันน่าแปลกนะ
ที่พระเลขาของหลวงปู่แสงเนี่ยนะคะ
ถึงยอมรับว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงแต่ทำไมไม่ห้ามนะคะ
เหตุผลคือหลวงปู่ป่วย
นอกจากนี้มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงินฝาก ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
ที่ไม่รู้ว่าใครหรือคนกลุ่มไหนเป็นคนดูแล
ก็ฝากถึงลูกศิษย์ด้วยว่าถ้าท่านป่วยต้องดูแลให้ได้รับการรักษา
ไม่ใช่เอาท่านมาเชิดเป็นหุ่นเพื่อหาผลประโยชน์ค่ะ

ท่านเนี่ยมีพระเลขามีคนที่ดูแลท่านใกล้ชิดท่าน
แต่ด้วยท่านเนี่ยที่เขาอ้างว่าท่านไม่สบาย
ป่วยก็ในห่วงในเรื่องของเงินที่มันมีจำนวนเยอะเนี่ย
เงินพวกนี้ใครเป็นคนใช้ใครเป็นคนถือ
มีผู้ใกล้ชิดที่มาดูแลท่านแล้วแล้วทำให้ท่านเนี่ย
เอาตรงนะทำให้ท่านรู้เสื่อมเสีย
ผมอยากให้ลูกศิษย์ท่านอื่นเข้าไปช่วยดู
แลท่านหน่อยในเรื่องของเงินนะครับในเรื่องของสุขภาพต่างนะครับ
ไม่ใช่ว่าท่านไม่สบายอยู่ท่าน ป่วยอยู่
แต่เอาท่านมาโยนเหรียญเอาท่านมารับแขก
มันก็จะมีประเด็นเรื่องของเงินจำนวนนี้ด้วยนะคะ

หรือว่าใครดูแลตรงนี้อยู่นะคะ
แล้วท่านก็อาภาษณ์ด้วยท่านรู้ตัวหรือไม่นะคะ
ที่มีคนเอาท่านมาทำแบบนี้นะคะ
คุณหมอที่รักษาอาการป่วยของหลวงปู่แสง
ยืนยันบอกว่าหลวงปู่มีภาวะหลงลืมจริง
เข้ารับการรักษาเป็นประจำท่านจำใครไม่ได้เลย
ท่านไม่รู้ตัวในสิ่งที่ทำด้วยซ้ำ
ลุกนั่งนอนเองยังไม่ได้เลย
ประคองธาตุขันมาได้ขนาดนี้ก็เก่งมากแล้วครับ
นี่คือคุณหมอที่รักษาอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสง